รถโดยสารครับไปชนกับรถตู้รับส่งนักเรียน

รถตู้ก็ไปชนเก๋งเก๋งก็ไปกระแทกรถกระบะ
ฮะหลายทอดเลยปั้งปั้งปั้งเข้าไปแบบนี้
ก็ไม่ได้ชนแรงอะไรแต่ว่าก็เสียหายกันไปหลายคันเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
เป็นเหตุการณ์รถโดยสารไปชนกับรถตู้รับส่งนักเรียน

มันหลุดกล้องมีอะไรบังอยู่นิดหน่อย
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนสายพิสุนโลกสุโขทัย
ฝั่งขาเข้าเมืองใกล้กับสี่แยกบ้านครอง
ในที่เกิดเหตุเป็นพบรถโดยสารสีเขียวส้ม
ทะเบียน หนึ่งศูนย์ ศูนย์ห้าสองเจ็ด พิศนุโลก
ในจุดเกิดเหตุมีนักเรียนบาดเจ็บหลายคนเหมือนกันรวมทั้งผู้โดยสารที่มากับรถโดยสารด้วย
ทั้งหมดประมาณสามสิบรายสาหัสหนึ่งราย
กู้ชีพกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ค่ายสมเด็จพระนเรสวนมหาราช

นักเรียนหลายคนนะครับตกใจร้องไห้สิ
รถชนกันไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
บางคนก็อกก็กระแทกกันก็ร้องไห้นะครับ

คนขับรถโดยสารคือนายบุญมาคุ้มคงอายุหกสิบเก้าปี

ให้การอย่างมึนงงโดยสารเป็นรถแบบนี้

ว่าเขาขับรถมาจากอำเภอกงไกรลาศที่สุโขทัย

พอถึงจุดเกิดเหตุเห็นรถติดไฟแดงเตรียมจะเหยียบเบรก
แต่ตอนนั้นเนี่ยวูบกระทันหัน

รู้สึกตัวอีกทีคือชนไปแล้ว
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขากินยาแก้เบาหวานไป
ไม่ได้ทานข้าวเช้าก็เลยมีอาการวูบเขาว่าอย่างนั้นนะครับ

ประมาณนั้นนะฮะคนที่เป็นเบาหวานจะน้ำตาลตกนะฮะ
หนึ่งในผู้เสียหายก็คือนางสำอางยิ้มลำใหม่
ที่ขึ้นมากับรถของนายบุญมาทุกวัน

ทำไมวันนี้นายบุญมาขับรถเร็วผิดปกติ
แซงรถคันอื่นมาตลอดเลยทั้งที่มีผู้โดยสารเต็มคัน
เพราะทุกทีจะขับช้าเขานั่งด้านหลังมา
เขาคิดในใจว่าวันนี้มันต้องเกิดอะไรแน่เลย
คือคิดในใจสุดท้ายเกิดจริงรถชนจริงนะฮะ
เมืองต้นตำรวจก็นำตัวนายบุญมาไปสอบสวน
ที่สพเมืองพิศนุโลกดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่าขับรถชนคนอื่นเขา
หลังเกิดเหตุผู้ปกครองของนักเรียนที่บาดเจ็บที่ทราบข่าวก็
เดินทางมาดูบุตรหลานด้วยความเป็นห่วงครับ
พอเห็นเด็กตกใจหวัดภาวะเองก็โผล่กอดกัน
ร้องไห้ร้องห่มทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
ประสานเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครอง
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิสุนโลกเขตหนึ่งด้วย
แล้วก็ประสานไปยังบริษัทประกันภัยต่าง
ของทั้งโรงเรียนเอ่ยของทั้งรถต่าง
เข้าไปดูแลนักเรียนที่บาดเจ็บแล้วก็เยียวยาดำเนินการตามขั้นตอนกันต่อไป